พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดอุทัยธานีคือถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านเจ้าอาวาสวัดมาร้องเรียนเนี่ยนะ
โอ้โห คนร้ายโหดเยี่ยมจริงๆนะ คือท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเข้ออกมาร้องเรียนบอกว่าคาดว่าคนร้ายนำยาฆ่าหญ้าไปใส่ในถังน้ำของวัด ครับ
กะจะฆ่าพระให้ตายทั้งวัด คาดว่าอาจจะเป็นปมเรื่องของความขัดแย้งผลประโยชน์ในวัดนะคะแล้วคนร้ายมาแอบเอายาฆ่าหญ้าใส่ไปในแท้งน้ำครับ อืม
ท่านเจ้าอาวาสออกมาเปิดเผยแบบนี้ก็เพราะว่าถังน้ำหรือว่าแท้งน้ำเนี่ยนะพระท่านก็ใช้คนที่ไปทำบุญเขาก็ใช้
แล้วมีคนใช้เอาไปแปลงฟันแล้วโอ้โหกลิ่นมันเหม็นมาก แล้วมีคนเอาไปใช้แบบอาบน้ำเนี่ยนะมีอาการแพ้ผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากพระครูพิสารอุทัยกิจเจ้าอาวาสวัดหนองเข้ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
ร้ายเอาสารเคมีประเภทยาค่าย่า
พระให้ตายทั้งวัดคือถ้าไม่ตายก็โคม่าค่ะ
เพราะว่าถังน้ำนี้ใช้เฉพาะในวัดเท่านั้น
ดังนั้นถ้าคนร้ายเอาสารเคมีมาใส่
เอายาค่าย่ามาใส่ก็ต้องตั้งใจทำให้คนในวัดตายอะ
พระครูพิสารอุทัยกิจบอกว่าเมื่อเจ็ดตุลาคมค่ะ
น้ำบาดานที่ใช้ในวัดหนองเข้อยู่ดีกลิ่นโอ้โหเหม็นมาก
เหมือนสารเคมีกลิ่นเหมือนยาค่าย่า
ทั้งพระทั้งญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัด ใช้น้ำนี้กันหมดเลยนะคะ
ทั้งดื่มทั้งอาบน้ำทั้งแปลงฟันและทุกคนที่ใช้น้ำนี้
มีอาการผิดปกติหมดเลย มีโยมที่เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะ
ไปช่วยงานที่วัดเป็นประจำดื่มน้ำอันนี้
แล้วก็โอ้โหรู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างบอกไม่ถูก
แล้วก็อาบน้ำในห้องน้ำของวัดอาบเสร็จปุ๊บตุ่มขึ้นเลยคุณผู้ชม
ุ่มขึ้นเต็มตัวแล้วก็มีอาการแพ้อย่างรุนแรงแพ้ถึงขั้นที่ต้องส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็ส่งโรงพยาบาลอำเภอสว่างอารมณ์ตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้นเลย
พระลูกวัด ใช้น้ำล้างหน้าแปลงฟันก็แพ้กันไปตามๆกัน
เพราะดีนะคะที่น้ำมันมีกลิ่นสารเคมีแบบไม่รุนแรงมากนัก
ก็เลยรีบเอาน้ำดื่มแบบบรรจุขวดที่อยู่ในวัดนะคะมาล้าง
แต่พระบางรูปเยื่อบุตาอักเสบอะ ก็เลยเชื่อว่าต้องมีคนไม่หวังดี
เอาสารพิษเอาอะไรสักอย่างหรือว่ายาค่าย่าไปใส่เอาไว้ในถังน้ำ
พระครูพิสารอุทัยกิจบอกว่าก่อนหน้าที่ทางวัดหนองเข้เนี่ยนะคะ
เขาขาดแคลนน้ำใช้ทั้งน้ำอุปโภคบริโภคก็ทำหนังสือไป
ขอความอนุเคราะห์ขอรถเจาะบ่อบาดานจากสมาคมชาวไร่อ้อยอุทัยธานี
ก็เจาะบ่อบาดานตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายน เจาะปุ๊บน้ำได้น้ำดีเลยนะ ครับ
น้ำใสน้ำสะอาดทั้งดื่มทั้งใช้ไม่มีปัญหาอะไร
ปรากฏว่าช่วงวันที่เจ็ดถึงเก้าตุลาคมคนเริ่มมีอาการนะคะ
แพ้น้ำทั้งน้ำดื่มทั้งน้ำอาบเนี่ยแพ้กันหมดเลย
ก็เลยคาดว่าคนไม่หวังดีน่าจะแอบเอาสารเคมีไปใส่ในถังน้ำ
มีอยู่สามใบนะคะอยู่ใกล้ใกล้กับบ่อบาดาน
สองถังเนี่ยอยู่หลังสาราวัด ตอนนี้ก็เลยตัดท่อที่มีสารเคมีปนเปื้อนนะคะ
เพื่อป้องกันอันตรายแต่ว่ายังเก็บน้ำที่คาดว่ามีสารปนเปื้อนอยู่นะคะ
จะได้เป็นหลักฐานแล้วก็ไปเอาน้ำสำรองอะ
มาใช้กันไปพลางพลางก่อนจากเหตุการณ์นี้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ที่สพอำเภอสว่างอารมณ์เอาตัวอย่างน้ำที่คาดว่ามีสารเคมีไปร้องกับทางอำเภอแล้ว
ขอให้ตรวจสอบสารปนเปื้อนแล้วก็ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุทัยธานีด้วย
จะไปร้องทุกข์กับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเพราะเชื่อว่ามันต้องมีคนที่เจตนาไม่ดีอะ
หวังจะฆ่าพระทั้งวัดก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของผลประโยชน์
เรื่องของการทุจริตเงินในวัดหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นก็จะมีการเอาเงินวัดเนี่ยโกงกินกันใช้สารพัด
ไปหาเงินมาแล้วก็ตั้งกระถิ่นผ้าป่าหน้าบ้านเจ้าของ
ล้มหมูล้มไก่เอากินเหล้าเหมือนหาเสียงกัน
เสร็จแล้วเอาเงินเข้าไปในบ้าน
ถ้าพระยุคไหนมีปัญหาก็จะหาเรื่องกับพระยุคนั้นให้ออกไปมั่ง
คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลให้เพิ่มค่ะที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเข้จังหวัดอุทัยธานีออกมาร้องเรียนว่า
ว่าน่าจะมีคนร้ายเอาสารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงยาค่าย่า
ใส่ไปในแท้งน้ำของวัดคือแท้งน้ำเขามีสามแท้งคาดว่าจะใส่ไว้หมดเลย
เพราะว่ามีพระอะค่ะท่านเอาน้ำไปแปลงฟันเอาน้ำไปดื่มเอาน้ำไปกินแล้วโอ้โห
อาการมันออกเลยนะเอาน้ำแบบสมมุติอาบน้ำเนี่ยนะเม็ดขึ้นเต็มตัวเลยอะ
อักเสบเต็มตัวทันทีต้องส่งโรงพยาบาลกันเลยอะ
ทีนี้ค่ะทางท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไป แจ้งความเอาไว้แล้วลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
ศูนย์ดำรงธรรมไปร้องผู้ว่าหมดแล้วนะแล้วก็เก็บไอ้น้ำอันเนี้ย
ไปส่งตรวจว่าตกลงแล้วมันมีสารเคมีอะไรหรือเปล่า
คาดว่าคนร้ายอาจจะแบบเอาอะไรมาใส่เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการทุจริต
เรื่องเงินอะไรภายในวัดหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะ
เพราะพระท่านบอกว่าทำแบบนี้คือตั้งใจฆ่าพระทั้งวัดเลยใช่ไหม
เพราะว่าพระทั้งวัดเขาก็ใช้น้ำจากแท้งนี้
ไม่รวมญาติโยมอีกอะถูกทำกับข้งกับข้าวมาวัดมาอะไร
พระครูพิสารอุทัยกิจบอกนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มั่นใจว่าเป็นฝีมือของคนที่มีอำนาจในชุมชน
ผู้เสียผลประโยชน์เรื่องของการทุจริตเงินวัด
เพราะหลังจากเกิดเรื่องบุคคลเหล่านี้ไม่เคยมาถามไม่เคยมาดูเลย
ในอดีตเนี่ยพระท่านบอกว่าเคยถูกชาวบ้านแจ้งตำรวจ
ข้อหารักลอบตัดไม้ค้าไม้เถื่อน
ขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อย
สารชั้นต้น มีคำสั่งมีคำพิพากษา
จำคุกพระครูพิสารอุทัยกิจสี่ปีเก้าเดือน
ตอนนั้นชาวบ้านดีใจที่พระท่านจะถูกดำเนินคดี
ถูกออกไปจากหมู่บ้านแต่พระท่านยื่นอุทธรณ์
สารมีคำสั่งให้รอลงอาญาค่ะ
ก็คาดว่าเพราะเหตุผลนี้
ก็เลยทำให้ผู้มีอำนาจไม่พอใจใช่ไหม
เพราะว่าสารอุทธรณ์มีคำพิพากษาว่าไม่ต้องติดคุกไง

ใช่ก็เลยยิ่งกลั่นแกล้งวิธีอื่นหรือเปล่า

ออกไปทางสื่อทางโซเชียลหรือบอกกับญาติโยมกันแล้วเนี่ยต้องเข้ามาวัดเอ๊ะอาจารย์ เป็นอะไรหรือเปล่ามันจริงไหมอาจารย์ไหน
ผมขอดม แต่หลายคนกลับไม่มากลับช่วยกันปิดเงียบ ซึ่งในอดีตแล้วเนี่ยใน ในหมู่บ้านหนองเข้เนี่ยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
มีการฆาตกรรมเด็กผู้หญิงเด็กธอม

ชาวบ้านใกล้เคียงได้ได้ยินเสียงไหม

คนบางคนช่วยกันทำความสะอาดคราบเลือดรอยเท้า และปกปิดว่าไม่ได้ยินเสียง
มันก็แปลกเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกันทุกคนกลับเงียบผิดปกติ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่ข้างข้างวัดน่ะนะคะนางรุ่งเพชรบุญเมือง
บอกว่าพระครูพิสารอุทัยกิจท่านเจ้าอาวาสเป็นพระน้ำดี
ญาติโยมศรัทธาเยอะ ท่านเจ้าอาวาสมาจำวัดที่วัดหนองเข้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
พอท่านเข้ามาก็เปลี่ยนวัดหนองเข้จากวัดร้างเป็นวัดที่มีโบสถ์มีศาลาการประเรียน
บัญชีทรัพย์สินของวัดก็โปร่งใสตรวจสอบได้หมดก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุนี้หรือเปล่า
ที่ท่านเข้ามาแล้วก็มาปรับปรุงพื้นที่ทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มไม่พอใจ
เพราะว่าเสียผลประโยชน์อะไรแบบนี้ค่ะอืม
เป็นหลักนะที่ตามที่ว่าเหมือนไม่พอใจกัน ไม่พอใจอะไร
ไม่พอใจเหมือนแบบเคยเข้ามาดูแลเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้
ที่ที่เห็นมานะที่เราสัมผัสมาตรงเนี้ยแต่มาหลังจากที่ท่านมาอยู่
ก็คือชาวบ้านจะได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวตรงเรื่องการเงินเพราะว่าท่านจะจัดการบริหารสร้าง
คือได้มาก็สร้างอย่างเงี้ยจ้ะ มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ใช้น้ำที่วัดนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็คือนางพวงเพชรภูลเกิดนะอ่าบอกว่า ปกติเนี่ย
จะมาช่วยงานอยู่ที่วัดแทบทุกวันแล้วก็จะอาบน้ำที่วัดด้วยนะครับ
วันที่แปดตุลาคมกำลังอาบน้ำอยู่ได้กลิ่นน้ำ คล้ายกับมียาฆ่าย่าผสมเนี่ยฮะ
แล้วเขาก็เนี่ยตามร่างกายมันก็เป็นแผลแบบนี้ครับเห็นไหม
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียก็ลงพื้นที่ไปดูมานะครับซึ่ง นางพงเพชรเนี่ยบอกว่า
ชาวบ้านที่อยู่ในวัดก็มาช่วยกันดมกลิ่นน้ำนะ
ตอนที่เธออาบน้ำแล้วมีกลิ่นคล้ายมียาค่าย่าผสมแล้วก็มีผงมีแผลเกิดขึ้น
ทุกคนมั่นใจว่าน้ำบาดานที่วัดเพิ่งเจาะใส่ถังพักน้ำท้ายวัด
ต้องมีส่วนผสมของยาค่าย่าแน่นะครับ
หลังจากที่กลับจากวัดได้สามชั่วโมงก็ปวดแสบปวดร้อนตามร่างกาย
ลำตัวแขนขามีตุ่มน้ำใสผู้พองขึ้นมาเต็มเลยนะครับ
มั่นใจว่าเกิดจากการมาอาบน้ำที่วัด แล้วตัวเองก็เป็นโรคเบาหวานด้วย
พอเป็นแผลทีนี้โอ้โห หนักเลย หนักเลย
พอได้กลิ่นไง ร้อนจะมาอาบน้ำก็เลย
พอลาดจากขาขึ้นมาแล้วก็จะมาลาดตัวมันมีกลิ่นเลยก็เลยหยุดอาบ

หลายขันเหมือนกันตักอาบอะนะ
มันร้อน ไม่ทันทีอะ ทันทีเลยไหมครับ
พอได้ยินรู้สึกได้กลิ่นว่าเหมือนยา
พี่ก็เลยป้าก็เลยเอา น้ำ ดื่มไป ลาดตัวอีกครั้ง

ภาพที่คุณนัทธพงศ์ได้ไป พิสูจน์น้ำที่อยู่ในแท้งน้ำของวัด
นี่ฮะท่านเจ้าวาดก็ยังเก็บไว้นะ

แล้วเนี่ยอันนี้คือน้ำที่เปิดจากก๊อกออกมาเนี่ยเห็นไหม
ท่านเจ้าวาดก็ให้ดูว่าเออเนี่ยมันก็มีกลิ่น
พอแตะไปมันก็จะรู้สึกแบบคัน

นี่คุณนัทพงศ์ลองทามือดูเนี่ยเห็นไหม
มันจะมีอยู่กลิ่นลึกๆอะโยมลองสังเกตดู
แต่กลิ่นมันจางไปเยอะแต่ว่าฤทธิ์มันยังมีอยู่
แต่กลิ่นมันก็จางไปบ้างแล้วล่ะนะครับ
ก็ทางวัดตอนนี้ใช้ถังพักน้ำใบใหม่มาแทนใบเก่าแล้วนะครับ

เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจพิสูจน์นะครับ

เจ้าวาดยืนยันกับทุกคนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือผู้ไม่หวังดี
เอายาค่าย่ามาใส่ถังพักน้ำของวัดจริงแน่นะครับ
เรื่องนี้ เจ้าวาดยืนยันนะ
ว่าไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะไปกลั่นแกล้งใครอะไรอย่างแน่นอน
ก็ต้องตรวจสอบดูเพราะว่าส่งไปตรวจแล้ว
ว่าน้ำมีสารเคมีมีอะไรจริงหรือเปล่า
ตำรวจเขาก็สืบได้ไม่น่ายากฮะเรื่องนี้นะครับ